ปัญหาโลกแตกของคนกรุงเทพคงจะหนีไม่พ้นเรื่องรถติด ครับ
ต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอน แต่รู้ไหมว่าจริงๆแล้วปัญหารถติดเนี่ย ถูกต้องครับ
มันไม่ได้อยู่ที่แค่หน่วยงานรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานอื่นต้องรับผิดชอบเท่านั้นนะ
คนขับรถอย่างเราคนใช้รถใช้ถนนอย่างเราเอง
ก็มีส่วนใหญ่เหมือนกันนะในการรับผิดชอบเพราะว่าเรื่องของวินัยจราจร
เลนเขาบอกว่าห้ามเปลี่ยนก็เปลี่ยนบางเลนไปเลนเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปติดตรงซะ
เพราะว่าจะวิ่งตรงแบบเนี้ยเออมันก็เลยทำให้รถติดค่ะ
ทีนี้วิธีการแก้ไขก็คือมันก็จะต้องบังคับใช้กฎจราจร
กวดขันวินัยจราจรอย่างเข้มงวดให้หลาบจำกันสักที
แต่ถามว่าทำได้จริงไหมคะ ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยค่ะ

ปัญหาการจราจรก็อย่างที่คุณมิ้นบอก
มันเป็นปัญหาที่คู่กับคนกรุงเทพไปแล้วครับ
พูดไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเพราะว่ามันแก้ไม่ได้
รถมากปัญหาเยอะ
แต่ว่าถ้าจะแก้ได้บ้างก็เรื่อง
เรื่องคนขับที่มีระเบียบวินัยนี่แหละ
จริงก็ติดกันมาตลอดเพียงแต่ว่าช่วงหลังเนี่ย
มันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันผิดปกติ

มีถนนหลายสายอยู่ในเส้นทางสร้างรถไฟฟ้า
พอเส้นนั้นติดมากก็พันไปถึงเส้นอื่น
เจอฝนพลำฝนตกเข้าหน่อยก็ติดหนัก

ที่เครนยกป้ายโปสเตอร์ล้ม
โอ้โหบางคนอยู่บนท้องถนนสามชั่วโมงสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็มีครับ
อยู่ที่เดียวอย่างนั้นน่ะ
ฝรั่งก็บอกคนไทยนี่ มีความอดทนสูง
รถติดขนาดนั้นก็นั่งเฉยอยู่กลางถนน
เอาถามว่าถ้าแล้วบ้านเมืองเขาเป็นยังไงก็บอกโอ้ยถ้ารถติดขนาดนั้นเนี่ย
แงกอย่างนี้คนจะต้อง เดินออกมานอกถนนแล้วก็ถามหาความรับผิดชอบ

ความคาดหวังของคนกรุงเทพตอนนี้เหลืออย่างเดียวเท่านั้น
รถไฟฟ้าทุกสายสร้างเสร็จเชื่อมกันเป็นใยแมงมุมเนี่ย

คนที่มีรถซื้อรถผ่อนรถอยู่แล้วเนี่ยจะทิ้งรถไว้บ้าน แล้วนั่งรถไฟฟ้าไหม

ฉะนั้นระยะที่รอรถไฟฟ้าติดอีก สามสี่ ปี

การเปลี่ยนเลนมันก็ทำให้รถติดมากขึ้น

รถโล่งมาดีไปจอดสักคันหนึ่ง

อยากจะตรงไปก็ไปขวางทางเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด

ฉะนั้นวิธีหนึ่งที่สำคัญก็คือ
ต้องดำเนินการให้จริงจังครับ

ใครที่ไปขับรถเร็วเกินไป

ขับรถไปเบียดคอสะพานเนี่ย
ท่านจะได้รับเอกสารที่มาถึงบ้าน

แล้วเขาบอกว่าให้ไปจ่ายค่าปรับ๕๐๐

แล้วเขาก็บอกกันต่อมาว่า
ถ้าใครไม่ไปจ่ายค่าปรับ
เวลาเอารถไปต่อทะเบียนเสียภาษีประจำปีเนี่ย
อาจจะถูกอายัดต่อทะเบียนไม่ได้
คนเชื่อเขาก็กลัวสิครับ
แต่ว่าคนไม่เชื่อและคนไม่กลัวเยอะครับ

ใบสั่งสิบสามล้านใบคนไม่จ่าย

ที่ไปจ่ายเนี่ยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โดยเฉพาะใบสั่งทางปรายศนีย์เนี่ย
ข้อมูลนี้เปิดเผยมาโดยพลตำรวจโทไกรบุญ
สวดทรงผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจ
ในฐานะประธานคณะทำงานติดตามบูรณาการ
แก้ไขปัญหาการจราจรในเขตเมืองและปริมณฑล
ท่านบอกว่ามีการออกใบสั่งจราจร
ล่าสุดเนี่ยนะสิบสามล้านใบ
นี้ตัวเลขกลมนะ มาชำระค่าปรับสองล้าน
ค้างชำระอยู่ สิบเอ็ด ล้าน
แล้วเจาะไปถึงประเภทที่ ส่งไปทางปรายศนีย์
แล้วให้จ่ายโอนเข้ามาเนี่ย
มีออกใบแจ้งไปทั้งหมด สิบเอ็ด ล้านราย
ค้างเติ่งไม่มาเนี่ยเก้าล้าน

รายคิดเป็นร้อยละแปดสิบสาม
ท่านบอกว่าจากสถิติดังกล่าวพบว่ามีผู้กระทำความผิด
ที่ได้รับใบสั่งไม่มาชำระค่าปรับจำนวนมาก
เพราะประชาชนไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ได้สั่งการให้ประสานกับกรมการขนส่งทางบก
เร่งรัดเชื่อมฐานข้อมูล
ใบสั่งออนไลน์ให้แล้วเสร็จโดยเร็ว

พูดออกมาอย่างนี้รู้เลยครับว่า

ใครไม่มาจ่ายเนี่ยเวลาไปต่อภาษี
กรมการขนส่งทางบกจะมีปัญหาเนี่ย

ยังเชื่อมกันไม่ได้ข้อมูลเนี่ย
ยังเชื่อมกันไม่ได้ ของตำรวจ

คอมพิวเตอร์ของกรมการขนส่งเขาก็ทำ
คอมพิวเตอร์ แต่ยังเชื่อมกันไม่ได้
เพราะอะไรครับเพราะว่าการจะเชื่อมกันนั้นเนี่ย
มันต้องมีงบประมาณในการเชื่อมกัน
ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาว่าใครจะลงทุนนะฮะ
กรมการขนส่งทางบกว่าตำรวจได้ใบสั่งค่าปรับ
ได้ได้อะไรอะมีค่าปรับ
จากค่าปรับเนี่ยมีมีเปอร์เซ็นต์
ฉะนั้นเนี่ยตำรวจออกตังค์สิค่าเชื่อมต่อ
เออตำรวจก็บอกว่าเรื่องนี้มันเรื่องของกรมการขนส่งทางบกนี่
ธุระอะไรจะมาให้ตำรวจออก

สุดท้ายเวลานี้ของกรมการขนส่งทางบกเนี่ย
เขาทำระบบเรียบร้อย ของตำรวจยังไม่เรียบร้อย

ฉะนั้นที่ที่ทำให้คนเชื่อว่าระวังนะ
ไม่ไปจ่ายค่าปรับเนี่ย
ถึงเวลาไปต่อทะเบียนรถเนี่ย
อายัดต่อภาษีไม่ได้นะ
อ้าวคนรู้ทันเลยครับ
คนรู้ทันว่าอ๋อก็แปลว่าที่ผ่านมาเนี่ย

คนที่ไปจ่ายแล้วก็รู้สึกว่าว่า
เอ๊ะทำไมเราเราเสียรู้รีบไปจ่าย
ไอ้พวกที่ไม่จ่ายไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นนี่
ไปต่อทะเบียนกี่หนกี่หนก็ต่อได้

แต่พวกที่กลัวก็ไปจ่าย
ที่จริงจ่ายก็ดีแล้วครับ

แต่ว่าเอ๊ะทำไมระบบ
มันถึงไม่สามารถจะเชื่อมต่อกันได้
นี่หลังจากนี้ไปผมว่าคนก็ไม่กลัว

นี่ยังดีนะว่าจ่ายไปบ้าง

ต่อไปคนที่ได้รับใบแจ้งมาทางปรายศนีย์เนี่ย
เขาจะไปจ้างกันสักกี่คนล่ะครับ
เพราะว่ารู้แล้วว่าระบบเชื่อมต่อ
ยังไม่เรียบร้อยยังไม่สมบูรณ์

ผู้บัญชาการบอกว่าจะเร่ง

แต่ถึงแม้กระนั้นต้องไปดู
เรื่องข้อกฎหมายด้วยนะครับ
เพราะเรื่องนี้กฤษฎีกาบอกว่า
หน้าที่การเสียภาษี
เป็นหน้าที่ของพลเมือง
การที่ประชาชนที่มีรถ

เขาไปเสียภาษีประจำปีเนี่ย

แล้วใครจะไปอายัดว่า

ถ้าจะเอากันอย่างนี้ต้องไปตกลง
ไปคุยกับกฤษฎีกาให้ดี

ศาลยังไม่ได้ตัดสินว่าเขาเป็นคนทำผิดกฎหมาย

อายัดไม่ให้เขาต่อทะเบียน
เสียภาษีประจำปีได้ยังไง
อันนี้ก็มีปัญหาตามมาอีก

ความต้องการที่จะจัดระเบียบเรื่องการจราจร

ลดการแก้ปัญหาการจราจร
เพื่อทำให้การจราจรดีขึ้น
ไม่หนักหนาเหมือนทุกวันนี้

หนึ่งต้องเร่งระบบเชื่อมต่อ

คลี่คลายกับกฤษฎิกาเขาเถอะครับ

ถึงยังไงก็ไปอายัดไม่ได้

เขามีหน้าที่ต้องมาจ่ายภาษี

แล้วมีเหตุผลอะไรจะไปอายัดเขา

ยังนุงนังตุงตังกันต่อ

จะเป็นปัญหากันต่อคอยดูครับอีก สามสี่ ปีข้างหน้า
รถไฟฟ้าทุกสายเชื่อมต่อกันแล้วจะเป็นยังไง
และถ้าคนยังไม่ทิ้งรถขึ้นรถไฟฟ้ารถยังติดเหมือนเดิม
จะมีมาตรการยังไงที่บอกว่าจะมีมาตรการเช่นว่า
ถ้าเข้าไปในเมืองชั้นในจะต้องเสียเงินเพิ่ม
ถนนบางสายสมมุติว่าแถวแถวพารากอน หรือแถวแถว
เอมบาซี่แถวนั้นเออไปใจกลางเมืองศรีลม
ห้ามคนนั่งรถคนเดียวเข้าไปได้ไหมอันนี้คอยตามดูกันอยู่
แต่ว่าทุกวันนี้หนักหนาจริงครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ
เหมือนคุ้นๆว่านายกเคยบอกใช่ไหมคะว่าจะทำให้กรุงเทพหายรถติดใน สาม เดือน
ผมว่าเกินแล้วมั้ง ผมว่าอย่าออกคำสั่งเลยครับ
ผมเห็นนะทั้งพลเอกประวิตรนะ ทั้งนายกนะออกคำสั่งทีไร
หนักกว่าเก่าทุกทีครับ อย่าออกคำสั่งเลย นั่นสิฮะ ครับ
ทำเลยดีกว่า เนาะก็ทำหน่อยดีกว่าแล้วก็จริงแล้ว
ในฐานะอย่างที่คุณสุภาพบอกนะคะทุกคนก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันด้วยมีวินัยในการจราจร
ทำตามกฎระเบียบการจราจรอย่างเคร่งครัด แล้วก็ขอฝากคุณตำรวจทุกท่านด้วย
ถ้าเจอมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านหลังสวนเลนแล้วก็เรียกซะหน่อยเถอะค่ะ
จับเลยฮะวิ่งบนฟุตบาทสวนมาก็จับเถอะครับนะฮะจะได้แบบกลัวกฎหมายกันบ้างนะฮะ